ดูความคืบหน้ากรณีศาลาทรงไทย
ถล่มลงไปในแม่น้ำแม่กรองที่จังหวัดสมุทรสงคราม
แล้วก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บสักประมาณกว่า ยี่สิบ คน
ผู้สูญหายสองคนเมื่อวานสักประมาณเที่ยงคืน
นำผู้สูญหายซึ่งเสียชีวิตขึ้นมาได้แล้ว
แล้วหลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะ
เอาร่างที่สองขึ้นมาสุดท้ายแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคุณผู้ชม
ร่างที่สองเนี่ยลอยขึ้นมาเองเลยนะคะท่ามกลางประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่
ที่ช่วยกันตลอดคือระดมทุกสภากำลัง
คือข้ามวันข้ามคืน เนี่ยสุดท้ายศพที่สองเนี่ยก็คือนางสาวพรพิไล
ผุดขึ้นมาค่ะท่ามกลางเจ้าหน้าที่ที่เขาช่วยกัน
งมหาร่างนะ คือต้องบอกว่าตอนที่เจอร่างเนี่ย
ว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่านำขึ้นมาได้อย่างยากลำบากมาก
เพราะว่าถูกทับติดเอาไว้กับหลังคาคานหลังคาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะปลอดภัยที่สุด
แล้วก็นำร่างออกมาได้เร็วที่สุดแต่ว่ามันอันตรายด้วย
มันก็ต้องใช้เวลาใช้อุปกรณ์หลายอย่าง
ใช่ค่ะคือเดิมทีเดียวเนี่ยวางแผนไว้คือจะดึงขึ้นมาทั้งศาลาเลย
ทีนี้ก็กลัวเรื่องของความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ที่เขาช่วยกันเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนักประดาน้ำมูลนิธิร่วมกระตันยู
เหลือแต่สุดท้ายค่ะ ศพที่สองลอยขึ้นมานะคะก็คือขออนุญาตคุณพรวิไลเสือเล็กนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยอุปสรรคสำคัญเลยสำหรับเจ้าหน้าที่คือกระแสน้ำเนี่ยมันไหลเชี่ยวกราก

ทุกอย่างก็ต้องช่วยกันแล้วก็อยู่ภายใต้ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
กู้ภัยค่ะพอเจอศพแล้วก็ต้องรีบนำเรือยางออกไปเก็บศพ
ใส่รถนำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
ก็มีญาติญาติไปเฝ้ารอดูศพด้วยนะคะ
พี่สาวเนี่ยพอเห็นร่างของน้องสาวเนี่ยโอ้โหร้องไห้เลยค่ะ
ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจทีนี้ทางญาติเนี่ยก็จะนำศพของคุณพรวิไลเนี่ย
บำเพ็ญกุศลที่วัดประจันตาราม อำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเธอนั่นเองทีนี้เมื่อวานนี้ก่อนที่จะไป

พี่สาวของคุณพรพิไลเนี่ยก็เดินทางไปเฝ้ารอการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ก็คือคุณขวัญพิรมเสือเล็ก
เราไปพูดคุยกับพี่สาวคุณพรพิไลนะฮะ
พี่สาวบอกว่าไม่คิดว่าน้องสาวจะเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ครั้งนี้
ตอนนี้สภาพจิตใจของทุกคนในครอบครัวย่ำแย่มาก
ทุกคนในครอบครัวตอนนี้มารอรับน้องนะ
คือตอนนั้นที่เราไปพูดคุยยังไม่เจอศพนะฮะ

คุณสุดปรีดามหายศใช่ไปพูดคุยนะคะก็
แต่ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
ขอบคุณมากคือแบบ
เรารู้ว่าทุกคนทุ่มเทเต็มที่ค่ะก็บอก
ก็เป็นห่วงด้วยค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยวเราก็เป็นห่วงแต่เราก็อยากให้น้องขึ้นมาไวนะคะ
ก็นี่มันก็จะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่น้องอยู่หายไปอะค่ะก็แบบอยากให้น้องขึ้นมาไวค่ะทุกคนรอน้องอยู่
เพื่อนก็โทรมาบอกว่าเหมือนมีน้องอยู่ในนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไม่มีเราก็บอกว่าเอองั้นขอเช็คข่าวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
พอวางสายจากเพื่อนไปปุ๊บเพื่อนของน้องโทรมาบอกว่าน้องยังหาตัวไม่เจออยู่ในเหตุการณ์
เราก็แบบโอ้ ก็แบบใจสั่นก็เสียใจยังทำใจไม่ได้มันเร็วไปอะค่ะน้องอายุยังน้อยอยู่
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะคะเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นศาลาเรือนไทย
ถล่มลงไปในแม่น้ำแม่กลองที่สมุทรสงครามเนี่ยนะคะ บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คน สูญหาย สองคน ครับ
แล้วคนที่ศูนย์หายที่สุดแล้วก็เสียชีวิตล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่สามารถนำร่างทั้งสองคน
ทั้งสองศพเนี่ยขึ้นมาได้แล้วนะคะโดยเฉพาะร่างสุดท้ายเมื่อคืนนำขึ้นมาได้สักประมาณสี่ทุ่มนะคะ
ครับก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ไปช่วยกันนะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสาราเพราะว่ายังมีอยู่ข้างอีกหนึ่งสาราอายุก็พอกัน
แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดที่อยู่ที่ริมแม่น้ำแม่กรองต้องตรวจสอบเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ